คุณผู้ชมครับมีความพยายามของกลุ่มค้ายาเสพติด
คือจะเอายาบ้าเนี่ยนะฮะจากชายแดนเข้าพื้นที่ชั้นใน
คือกรุงเทพมหานครให้ได้ โอ้โหวางแผนซับวางแผนซ้อน ค่ะ
ที่จังหวัดแพร่ครับตำรวจนะฮะเขาจับเครือข่ายยาเสพติด
รายใหญ่ในภาคเหนือนะครับตอนที่กำลังลำเลียงยาบ้า
กว่าสองล้านเมตรจะมาส่งที่กรุงเทพมหานคร
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในจอขณะนี้นะครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
ผู้ชายผู้หญิงวัยรุ่นคู่หนึ่งขับรถยนต์นะฮะ
เนี่ยไฟวาบวาบเนี่ยเชฟโลเลสสีขาวเข้ามาจอดในโรงแรม
ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายฮะแล้วก็ขับออกไป
มีนาคมที่ผ่านมาจากข้อมูลทราบว่าทั้งสองคน
เปิดห้องพักตั้งแต่วันดังกล่าวนะครับกระทั่งคืนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพห้วยไร่จังหวัดแพร่สกัดจับรถคันนี้ได้ฮะ

สกัดจับได้ที่ด่านตรวจห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
พบผู้ชายสองคนทราบชื่อคือนายปรีดาแย้มสมจิตเป็นคนขับนะ
ส่วนนายอักษะอินทรพิทักษ์เนี่ยเป็นคนนั่ง
โอ้โห เอาไปซ่อนไว้ได้ยังไง
เจอกระสอบฟางครับซุกอยู่ในรถ หลังเบาะนั่งสามกระสอบ
รวมสิบห้ากระสอบฮะ ข้างในเดี๋ยวบรรจุยาบ้ากว่าสองล้านเมตร
มูลค่ากว่าหกสิบล้านบาทคุมตัวทั้งสองคนไปสอบปากคำ
สารภาพบอกว่าผมสองคนเนี่ยนั่งเครื่องบินมาจากกรุงเทพเลยนะ
มาลงเชียงใหม่แล้วก็เหมารถรับจ้างไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเพื่อไปจะขับรถไอ้คันนั้นแหละ
กลับกรุงเทพซึ่งเป็นรถที่วัยรุ่นชายหญิงคู่เมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชม
ขับมาจอดทิ้งเอาไว้ให้ที่โรงแรม อ่าส่งต่อกันไง นะฮะ อ๋อทำกันเป็นทีม อ่า
โดยให้ขับเอายาบ้าไปส่งให้ลูกค้าในกรุงเทพมหานคร
แต่ขับมาได้สามร้อยกิโลเมตรไปเจอด่านที่จังหวัดแพร่เรียบร้อย
หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมนะครับ
จนทราบรูปภัณฑ์สันธารของผู้ชายผู้หญิงคู่นี้นี่นี่นี่ที่ขับรถมาทิ้งไว้
แล้วก็ขยายผลไปจับกลุ่มทั้งคู่ขณะจะนำรถอีกคันนะ
ที่ไปเช่ามาเนี่ยไปส่งที่เต็นท์ย่านสถานีขนส่งตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายฮะ
ทราบชื่อคือนายถิติกรหนูสำลีและนางสาวจันกระจ่างฟ้าโลภาส

บอกเปิดห้องพักแล้วก็ขับรถกับของกลางมารอตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมแล้ว
เพื่อจะให้พิทักษ์กับอักษะมาขับในวันถัดไป
ขับต่อมาส่งของกลาง
อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวทั้งสี่คนดำเนินคดีในข้อหา
ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้านั่นแหละนะครับ
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีครับ
แล้วในช่วงเทศกาลนะที่ตำรวจก็ต้องไปดูเรื่องนะฮะ อุบัติเหตุ
ช่วงนี้ต้องดูโควิดด้วยช่วงนี้แหละยาเสพติดมันจะลำเลียงกันอีกครับ